เจ้าของที่ดินไปขุดที่ของตัวเอง
เจอโครงกระดูกมนุษย์โบราณ

คือร่างทรงบอกเขาอยากขึ้นมานานแล้ว

เขาก็คือแม่ย่าผมหอมกับพ่อปู่คำแสน

แต่เจอแบบนี้เนี่ยต้องประสานทางกรมศิลปากรเขาหน่อยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถือเป็นโบราณวัตถุสำคัญนะ

เอาไป ดูเรื่องของความเก่าแก่ ต่างนะฮะ อ้อ อุ๊ยนี่ไง

เดี๋ยวนะคือเป็นฟันฟันใช่ไหมอะ
เหมือนฟันเลยนะเมื่อกี้นะ ฟันทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอ นี่ฮะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ

โพสต์ภาพโครงกระดูกมนุษย์นะครับ

ได้ข่าวว่าที่แวงน้อยขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณกลางทุ่งนา
ตอนนี้แจ้งกรมศิลป์ขอนแก่นเข้ามาตรวจสอบแล้ว
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปนะฮะ
ที่นาของทางคุณนัฐกาลคำชมพูนะครับ
อายุห้าสิบสองปีนะฮะ
อยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้านแวงน้อยนะครับ
ตำบลแวงน้อยอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
จุดที่เจอกระดูกมนุษย์โบราณที่ขุดเจอนี่นะฮะ
นี่ชาวบ้านก็นี่เอาแสลนมาขึงกันนะ
เป็นเต็นต์นะครับนี่มากันพื้นที่เอาไว้
มาจุดทูปกราบไหว้บูชาด้วย
จุดที่มีกระดูกเนี่ยชาวบ้านเอาแสลนมาสีสีเขียวนะฮะ

อยู่ในดินนะครับมีขันเงินที่ใส่เงินวางเอาไว้ด้วย
รอบที่ดินมียาเส้นมีหมากพลูมาวางเอาไว้นะครับ
ชาวบ้านบางคนเดินทางมาก็มาจุดทูบจุดเทียนบูชา
แต่ก็มีป้ายนะฮะห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาทำพิธีนะฮะ ค่ะ
จนกว่าจะได้รับอนุญาต นี่ แต่ก็ไม่เป็นไร อืม
ไหนมาแล้วก็ขอจุดทูบจุดเทียนซะหน่อย
นี่นะฮะ ทางเจ้าของที่นะครับคุณนัฐการบอกว่าปกติ
บริเวณแถวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโนนสาวเอ๊
หรือสถานที่แต่งตัวของสาวก่อนจะไปเที่ยว

ตัวเองซื้อที่นาผืนนี้มาเมื่อเจ็ดแปดปีก่อนนะฮะ
ซื้อมาสิบสองไร่สองงาน ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรนะครับ
แต่ก็มีความรู้สึกอยู่ว่าเออที่ที่นี่เนี่ยเหมือนกับที่มันแรง
จนกระทั่งสัปดาห์ก่อนนะรู้สึกแปลกมันหนักขึ้น
ก็เลยไปหาร่างทรงพระแม่อุมาแล้วก็ท้าเวสวรรณ
เอารูปถ่ายโฉนดที่ดินที่นาผืนนี้ไปให้ดูด้วย
ร่างทรงบอกมีโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในดิน
เป็นโครงกระดูกแม่ย่าผมหอมกับพ่อปู่คำแสน
เจ้าของที่บอกตอนนั้นตกใจ แล้วร่างทรงเขาพูดต่อ
เขาบอกเขาอยากจะขึ้นมาแล้วนะ รอคอยลูกมานานแล้ว
ก็เลยเอารถแบ็คโฮเนี่ยให้ลองมาขุดค้นหา
วันแรกไม่เจออะไร นี่เห็นไหมฮะ ค่ะ
วันที่สองตอนที่แบ็คโฮทำงานอยู่ มีอีกาบินมาจับที่มือจับของแบ็คโฮ อ่า
อีกาเหรอคะ อ๋อ อ่าที่มือตักเลยฮะ อีกาบินมาเกาะเลย
แล้วบินวนไปวนมาอยู่แถวต้นไม้สามต้นที่กลางทุ่งนา
ก่อนจะบินลงมาจิกที่มือตักของแบ็คโฮ
แล้วส่งเสียงร้องแข่งกับรถแบ็คโฮที่ทำงานอยู่
เจ้าของที่บอกเริ่มผิดสังเกตเลยโทรกลับไปหาร่างทรงนะฮะ ค่ะ
ร่างทรงบอกให้แบ็คโฮทำงานเบานะ อ๋อทำเบา
ใกล้จะขุดเจอแล้ว เดี๋ยวโครงกระดูกจะเสียหายไง อ่า เจออะไรอะ อ๋อ
เจ้าของที่ก็เลยบอกคนขับแบ็คโฮให้เบาหน่อย
แต่ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มนะฮะบอกแค่นั้นนะฮะ
โฮก็เคลื่อนที่ออกจากจุดที่ขุดนะอีกาก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็หายไปหมดเลย นี่
ระหว่างนั้นแม่ย่าผมหอมกับพ่อปู่คำแสน นี่มาแล้ว
ปรากฏตัวให้ร่างทรงเห็น นี่ไง
แล้วบอกถึงเวลาแล้วอยากจะขึ้นแล้ว ให้ไปที่ที่ดินตรงนั้นหน่อย
ร่างทรงก็เลยมาหาที่ที่นานะฮะ ค่ะ
ไปถึงก็แบบเหมือนเดินแบบรู้ตำแหน่งเลยนะฮะไปตรงจุดที่มีโครงกระดูกอยู่ฮะ
แล้วเขาก็ช่วยกันขุดลงไปลึกสองเมตรนะครับเจอโครงกระดูกจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
นอกจากจุดที่ร่างทรงบอกว่ามีโครงกระดูกของพ่อปู่แม่ย่าแล้วนะครับ
ใกล้บนที่นาผืนเดียวกันนะฮะยังไปเจอข้าวของเครื่องใช้ต่างอยู่ใต้ดินอีกเป็นจำนวนมาก
ร่างทรงบอกว่าทั้งสองร่างเนี่ยทับกันอยู่เป็นร่างของแม่ย่าผมหอมกับพ่อปู่คำแสน
แล้วชี้ไปอีกที่นึงบอกว่าตรงนี้ก็มีอีกร่าง ก็เลยล้อมเชือกเพื่อทำจุดเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตรวจสอบก่อนดีกว่า เจ้าของที่นาบอกว่าหลังจากที่เจอโครงกระดูกนะครับ
มีคนไม่หวังดีนะเข้ามาทำพิธีหาเลขมาเสี่ยงดวง แต่ สมหวังได้เงินไปเป็นล้านเลยนะฮะ
เลยต้องเอาป้ายมาติดเอาไว้นะครับไม่ให้ใครเข้ามาถ่ายภาพไม่ให้มาบุกรุกทำพิธีอีกนะครับ
เพื่อรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตรวจสอบก่อน แม่ขึ้นมาให้เห็นแล้วเด้อ เออ งาม งามอีหลี ขึ้นมือแรกนี่ ฟันเพิ่นนี่สีขาวเลยเด้บ่เป็นสีนี่ บักคันนี่บัดพ่อ ขึ้นมือแรกข้างงามค่ะ
แล้วมีคุณตาสมบูรณ์ อายุเจ็ดสิบสามปีแล้วเป็นชาวบ้านในพื้นที่ ค่ะ

บอกกับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราบอกตาเคยเห็นอย่างนี้เลย
ไม่รู้อยู่ดีนอนอยู่ที่เถียงนาเนี่ย คือมันฝัน ฝันแล้วก็มันเห็นแสงบางอย่างเนี่ย
ตรงจุดที่เจอโครงกระดูกนะฮะ

เห็นแบบนี้อยู่ประจำเลยนะฮะทั้งฝันทั้งเห็น

เคยแต่มัน นานๆก็ มันมาเป็นเป็นมรกตหรือเป็นอะไร
ตกลงตรงนั้นแหละว่าทาง
มามาตกลงที่นั่น ที่ทาง
เจอบ่อยไหม

แต่เห็นเป็นลูกไฟนี่ลอยขึ้นไปเลย แตกเป็นพลุไหมหรือว่าลอยไปลอยมา
ตัวคุณตาสมบูรณ์เองแกก็บอกฝันแปลกๆที่สอดคล้องกับเรื่องเล่า
ของคนในหมู่บ้านนะฮะบอกตรงนี้คือโนนสาวเอ๊ นะเป็นภาษาทางถิ่นอีสาน
นะครับ เหมือนที่บอกนะฮะแปลว่าพื้นที่สำหรับผู้หญิงที่แต่งตัวสวย
เตรียมไปงานต่าง ฝันว่าโนนสาวเอ้มีแต่ผู้หญิงไม่มีผู้ชายนะครับ
ผู้หญิงแต่งตัวสวยงามเดินกันเยอะแยะไปหมด
แล้วก็ฝันว่ามีเด็กเนี่ยมาเล่นน้ำ แล้วบอกตัวเลขด้วย อืม
เหรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะยี่สิบ อ่านี่

อีกหลายวัน ตอนนั้นบอกตัวเลขหนึ่งหนึ่งตาก็ไปเสี่ยงโชค
ซื้อไปห้าบาทถูกรางวัลด้วย

แซคนัทวินก็ถามว่าเอ๊ะคุณตาลอตเตอรี่ที่ไหนถูกจังใบละ

เดี๋ยววันพรุ่งนี้ทางกรมศิลป์จะมาดูพื้นที่นะครับ
ดูเรื่องของโครงกระดูกแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่ขุดพบนะครับ

เพื่อจะตรวจสอบต่อว่าเออคือคือโครงกระดูกของอะไร
โครงกระดูกของมนุษย์โบราณสมัยโบราณจริงหรือเปล่า

หรือมันคือโครงกระดูกช่วงยุคปัจจุบันที่อาจจะมีคนเสียชีวิต